คุณมิกกี้ค่ะก็ยอมเปิดใจถึงเรื่องหัวใจกับสาวเจนนี่นะ
แล้วพร้อมเปิดให้เผยให้ฟังด้วยนะว่า

โมเมนต์ขอเจนนี่แต่งงานมันเป็นยังไงนะ
เจ้าตัวยอมรับเลยว่าตื่นเต้นสุดค่ะ
ส่วนเลิกแต่งที่เจนนี่ยังอุบเงียบอยู่
จะหลุดจากปากวิกกี้หรือเปล่าเดี๋ยวไปฟังกันค่ะ

ตอนที่คุกเข่าใช่ไหมเราก็บอกว่า

ครับผม แล้วเขาว่าไง แล้วเจนนี่บอกว่า
เขาก็น้ำตาไหลผมก็น้ำตาไหล

เราเป็นคนที่รู้ว่าต้องการอะไร
หรืออย่างคุณพ่อคุณแม่เนี่ยคบกันสามเดือน
แต่งงานกันอยู่กันมา ยี่สิบห้าสามสิบ ปี
ซึ่งผมรู้สึกว่าเวลาที่คบกันเนี่ยไม่ใช่ปัญหาครับ

สิ่งที่เขาให้ผมหรือว่าความรักที่เขามีให้ผมเนี่ย
เป็นสิ่งที่อ่อนน้อมแล้วก็ธนุถนอม

ที่แน่นอนเรามีดูไว้แล้วนะครับ
แต่ทีนี้อยากให้ใกล้กว่านี้ดีกว่า

แต่ว่าเป็นเดือนตุลาจริงไหม เป็นเดือนตุลาครับ

ไม่หลุดเลยนะว่าเอองานแต่งจะวันไหนอะไรยังไงนะคะ
แต่ว่ามิกกี้ค่ะก็ยังชี้แจงเกี่ยวกับประเด็นแฟนเก่า

แฟนเก่าเนี่ยนะก่อนที่จะมาขอเจนนี่แต่งงานเนี่ย

แล้วมิกกี้ยังเคยขอแต่งงานกับแฟนเก่าคนนี้มาแล้วนะ

ที่เดียวกันที่ขอเจนนี่แต่งงานด้วย

เออนะคะที่อเมริกาเดี๋ยวจะไปฟังกันค่ะว่าจริงแท้ยังไงเอ่ย
ในเรื่องของแฟนเก่าเนี่ยผมไม่ไม่เคยอย่างที่ข่าวเขียนนะผมไม่เคยขอแต่งงานแล้วก็ ไม่เคยได้เข้าใกล้ชิดกับที่บ้านผม
ผมเป็นลูกผู้ชายพอผมกล้าพูดได้ว่าผมหยุดกับคนหนึ่งก่อนก่อนที่ผมจะมาเริ่มใหม่เพราะว่าผม คือคุณพ่อแม่สอนมาให้เป็นลูกผู้ชายให้ให้เกียรติให้ยกย่องให้ความเคารพผู้หญิงทุกคนหรือว่าแม้กระทั่งเพื่อนทุกคนด้วยกันเองนะครับ